ทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูผู้ชายคนนี้หน่อยนะคะ
เขาบอกว่าก่อนเนี้ยก่อนหน้านี้หลายวัน
ฝันติดติดกันเลยว่าตำรวจมาจับเข้าคุก

เพราะอะไรอะก็เจ้าตัวมีตั้งสี่คดีอะค่ะ

พี่โดนตำรวจจับและดันฝันซะก่อนด้วยนะเป็นลางบอกเหตุด้วย
ตำรวจสภแม่จันทร์ค่ะจังหวัดเชียงราย ไปจับกลุ่มตัวนายคนนี้นายเฉลิมศักดิ์นะคะ
เหล่าพลายนาคอายุ ยี่สิบแปด ปี จับได้ที่บ้านพักนะคะของเขาที่อำเภอแม่จันนั่นแหละค่ะ
ตอนแรกนะตำรวจบอกว่าแหมเขายืนอยู่หน้าบ้าน
พอเห็นตำรวจเดินเข้ามาคงรู้ไงว่าตัวเองอะแหมมีความผิดอะไรบางอย่างที่ไปทำมา
หมายจับก็เพียบเลยพยายามจะวิ่งหนีแต่เจ้าหน้าที่ล็อกตัวไว้ทันค่ะ
ก็เลยพากันไปตรวจค้นเนี่ยนะเข้าไปในห้องนอนไปดูซิเจออะไรบ้าง
ไปเจอกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าสามนัดมีมีดดาบยาวด้วยสิบสองนิ้ว

ตำรวจเขาเปิดเผยว่านายคนนี้นายเฉลิมศักดิ์ไปทำอะไรมาบ้าง
เขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเพราะไปร่วมกับพักพวก
ไปก่อเหตุทะเลาะวิวาสไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นตามสถานบันเทิง
ในพื้นที่อำเภอแม่จันทร์นะคะอำเภอเมืองแล้วก็ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
โดยตัวนายเฉลิมศักดิ์เนี่ยมีหมายจับถึงสี่คดีค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ข้อความอย่างนี้เลยนี่ลูกปืนบ่มีตาเนอร์อ่านะคะ
แล้วก็ยังมีโพสต์เรื่องความฝันของตัวเองว่าฝันว่าติดคุกบ่อยๆน่าจะใช่หรือ
เป็นความจริงเลยเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาเขาล่ะค่ะว่าร่วมกันทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำเนี่ยนะคะได้รับอันตรายสาหัสและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองนะคะ
หมู่บ้านทางสาธารณะไม่มีเหตุอันควร แล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานติดตามเพื่อนร่วมแก๊งเนี่ยที่ก่อเหตุด้วยกันเนี่ยที่
สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเขาบอกโอ้โหก็ไปซะหลายพื้นที่ไปก่อกวนไปสร้างความวุ่นวาย
ไปตามระเบียบค่ะ อ่าจริงๆตอนแรกดิฉันนึกว่าฝันแม่นจริงๆไม่เกี่ยวหรอกคือตัวเอง ทำความผิดไว้แล้วคือร้อนตัว ค่ะ

คิดมากไงแล้วเอาไปฝันคิดว่าเดี๋ยวฉันต้องโดนตำรวจจับแน่